โทรมาหาเราแล้วบอกเราติดหนี้ติดสิน

เขาบอกนามสกุลว่านามสกุลเขา
เป็นนามสกุลนี้ให้คุณผู้ชมไปฟังเองว่านามสกุล

ครับ ชื่อสุวินัยครับ คุณสุวินัยเหรอครับ ครับสอสารา สระอุ ครับ
วแหวน สระอิ ไม้มาลัยครับ นอนเนนครับ
วินัยนะครับ แม่มาลัยนะครับนอนเนน ครับ ยอยักษ์ครับ
รอเรือครับ ลอลิงครับ วอแหวนครับ
คอควายครับ ครับนามสกุลครับ หำมหัศจรรย์ครับ
หอหีบครับ อ้าวว่าง
ยังยังไงคุณผู้ชมแค่

ก็ว่ายากแล้วนะคือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมานะฮะ
แล้วก็ขออนุญาตครับเช็คชื่อหน่อยนะครับ
พี่ชื่ออะไรครับสุวินัยครับสุวินัย
นึกว่าจะสะกดง่ายตกลงมันอ่านว่าไงพี่

ไม้มาลัยนอเนนยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนคอควายเนี่ยคุณ
ค่ะ สุวินัยยละลวกเหรอ?
นามสกุลอะไรครับพี่ขออภัยคุณผู้ชม
หำมหัศจรรย์ฮะ วางสายเลย
นี่จะบอกว่านามสกุลป้องกันและปราบราม

คอร์เซ็นเตอร์คงรู้แล้วล่ะว่าเราก็โดนเล่นแล้ว
เพจนี้เลย เพจนี้ดีกว่า วางสายดีกว่า
เพราะไม่งั้นถ้าจดนามสกุลหำมหัศจรรย์อีก

นี่ฮะผู้ใช้ติ๊กต๊อกไลน์นี้ได้โพสต์คลิปเอาไว้
แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะกิ๊กมา
เขาวางแผนกันแล้วว่าจะเล่นคอร์เซ็นเตอร์กลับเนี่ยนะฮะ

นามสกุลเข้าไปแบบนี้วางสายทันทีนะฮะ
เรื่องราวในคลิปก็ได้ยินเสียงกันเต็มนะฮะ
ว่านี่ผู้ชายคนนี้เขาแก้เผ็ดคอร์เซนเตอร์

อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งชื่อดังนะครับ
แล้วก็แจ้งว่ามีพัสดุค้างครับ

ไม่ส่งพัสดุไม่มีพัสดุค้างอะไรแน่นอน
รู้ตัวเลยว่าแก๊งแบบนี้มันอารวาสมาถึงตัวเขาแล้วนะฮะ
เขาก็เลยแก้เผ็ดไปแบบนี้ทั้งชื่อและนามสกุล

แต่พอพี่เขาบอกชื่อนามสกุลไปแบบนี้

นามสกุลนี้น่าจะเป็นนามสกุลที่แก๊งนี้เขากลัวเนอะ
คุณชื่ออะไรครับคุณคุณชื่ออะไรโรสลินนามสกุลอะไร
ทัศนัยมหัศจรรย์ครับ
เดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ ค่ะ